มาดูพระอานนท์ครับที่ ทันทีที่เกิดเหตุอะนะ
ก็หิ้วอาหารไปไปให้กำลังใจภูมิกับอดีตภูมิกับโจ้

นั่นแหละฮะก็หลังจากมีข่าวว่า
มีคำสั่งให้ออกจากวัดนะครับ
จนล่าสุดเมื่อวานนี้เนี่ยพระอานนท์ท่านลาศิกขาแล้วนะครับ
ตอนนี้เป็นนายอานนท์แล้วฮะนี่ครับ
พระอานนท์นะครับเดินทางมาโดยรถยนต์ส่วนตัว
มาที่วัดไพรสนศักดารามอำเภอหล่มศักดิ์จังหวัดเพชรชบูรณ์ฮะ
เพื่อทำการศึกไปที่เรียบร้อยแล้วกลายเป็นนายอานนท์คนทาครับ
นายอานนท์เปิดใจกับทีมข่าวไทยรัฐทีวี
ถึงกรณีที่ไปให้กำลังใจอดีตภูมิกับโจ้ตอนนั้นนะครับ
เขาก็ไม่เคยรู้จักกับอดีตภูมิกับโจ้มาก่อนหรอกนะ
แต่ที่ไปให้กำลังใจเพราะมองว่าเนี่ย
คนเคยรับราชการเนี่ยเคยมียศถาบรรดาศักดิ์เนี่ย
กลัวจะเครียดแล้วก็มีข่าวว่าจะฆ่าตัวตายใช่ไหม
เขามองว่าถ้าพระไปขอบินทบาทชีวิตอดีตภูมิกับโจ้เนี่ยนะครับ
เขาก็คงจะฟังก็เลยตัดสินใจไป
ส่วนเรื่องกระบวนการยุติธรรมท่านบอกว่าผิดก็ว่าไปตามผิด
เรื่องศึกไม่มีใครบังคับนะครับตัดสินใจเอง
หลังจากศึกแล้วเดี๋ยวจะกลับไปอยู่ที่อำเภอวิเชียนบุรี
ไม่ได้บวชเพื่อเลี้ยงชีพแต่บวชเพราะความศรัทธา
พระอานนท์ยังบอกอีกว่าเมื่อคืนเนี่ยนอนตีสามแล้วทำอะไรรู้ไหม
ย้อนหลังไปอ่านคอมเมนต์รถทัวร์

แสดงว่าจิตแข็งแล้ว โอ้โหจิตแข็งมากอ่านตลอดทั้งคืน
ท่านบอกว่าเข้าใจไม่เคยโกรธแค้นหรือว่าเสียใจ
เพราะว่าฝึกปฏิบัติมาอย่างดีไม่หวั่นไหวกับกระแสโจมตี
เพราะเชื่อว่าตัวเองนั้นไม่ได้ทำอะไรผิดครับ
โดยเฉพาะฉันเนี่ยเป็นพระไม่ใช่ว่าอีลุยฉุยแฉกอะไรนะ
ฉันเนี่ยเป็นพระที่เรียกว่า เคร่งคัดพอสมควรแหละนะถ้าพูดกันตรงตรงอะ
แล้วทำไมถึงออกไปบอกปกป้องผู้กำกับโจ้ขนาดนั้นนะครับ
ฉันสงสารเขาแค่นั้นเองความรู้สึกแต่ออกไปแล้วผู้ผู้สื่อข่าวเนี่ยถามถามมาก
ถามมากเลยเก็บอารมณ์ไม่อยู่พูดกันง่ายทีนี้เราก็ประมาทด้วย
ทีนี้ก็เก็บอารมณ์ไม่อยู่มันก็เกิดความผิดพลาด
ไอ้ที่อาหารน่ะเอาไปนะมันเยอะทุกวัน ทีนี้ว่าฉันพระฉันแล้วหมาก็ขุนแล้ว
ไม่ใช่อาหารแกะออกจากถุงนะมันยังเหลือยังไม่ได้แกะเลยนะ
ฉันก็เลยว่าจะทิ้งไว้เอ๊ะมันก็จะบูดจะเน่าแล้วฉันฉันก็จะไปนู่นไงฉัน
ฉันตั้งไปตั้งตั้งใจอะตั้งใจจะไปให้กำลังใจเขาจริงๆอันเนี้ยอยากจะขอบิณฑบาตไม่ให้เขาฆ่าตัวตายได้ไหม
กับโจ้บอกว่าผมไม่ไหวแล้วผมจะฆ่าตัวตาย ไม่ก็ดูจากนั่นน่ะดูจากที่พันตำรวจตีอะไรที่ให้สัมภาษณ์ที่กองปราบที่แถลงการน่ะ เนี่ยที่นั่งคุย
ไม่ก็ดูจากนั้นน่ะดูจากที่พันธุ์ตำรวจตีอะไรที่ให้สัมภาษณ์ที่กองปากที่แถลงการน่ะ
ยังได้โชว์ร้องเพลงให้ผู้สื่อข่าวเราฟังสองเพลงคือเพลงคนกล่อมโลกของเสรีรุ่งสว่าง
แล้วก็คาถามหานิยมของยอดรักสลักใจ
นายอานนท์บอกว่าสองเพลงนี้เป็นเพลงโปรดนะฮะ
ชอบร้องเวลาเครียดหรืออยากจะปลอบใจตัวเอง
คุณผู้ชมจะไม่ฟังสักหน่อยเหรอฮะ ฟังเสียงเสรีเพลงยากลาย
เพลงร้องกล่อมโลกทั่วไป ยามผมทุกข์ใจต้องแอบร้องไห้
ระหลัง เวที
น้องปุ้ยบอกว่าสิบคะแนนไม่หักสักคะแนนหนึ่งใช่ไหม
ได้ค่ะเมื่อกี้แกสะอึกเหรอคะหรือว่าลูกคอสะอึกหรือว่าลูกคอเมื่อกี้ ลูกคอ
ลูกคอท่านไม่ได้ร้องนานท่าน

นายอานนท์บอกว่าเดี๋ยวจะกลับไปทำฟาร์มจิ้งหรีดต่อ
โอ้ดีนะฟาร์มจิ้งหลีดเดี๋ยวนี้เขาส่งออกนะ
เพราะว่าเคยทำมาแล้วก็เดี๋ยวทำไร่ทำสวนอยู่เพชรบูรณนั่นแหละ ครับ
ก็ดีแล้วนะฮะสำหรับเรื่องราวเรื่องนี้นะครับอย่าเพิ่งละสาย